ที่คุณผู้ชมจะส่งข้อความมาผ่านทางไลน์
อ่าจะใช้อะไรถ้าไม่ใช่ปีในการเรียกงู

ใครที่กลัวงูก็ทำอย่างนี้แล้วค่อยดูไป
เพราะว่าดูให้ดีเดี๋ยวมีอะไรดีมาฝาก
แต่ว่าถ้าคนกลัวก็ต้องวิ่งหนีจนป่าลาบแหละค่ะคุณค่ะ

ไปเจองูขนาดสามเมตรอยู่กลางสวน
คุณจะทำยังไง ไปดูค่ะ

อย่างแรกเลย วิ่งอะวิ่งไปตามเลยค่ะไปที่สวนลำไย
หมู่บ้านขวงปาใต้นะคะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

ว่าพบงูเหลือมอยู่ในสวนลำไย
โอ้โหคือมันไปซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นคือแทบจะมองไม่เห็นเลยนะเอาจริง
ไม่เห็นนะคะคุณเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รีรอนะไปถึงที่เกิดเหตุ
นำอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไปยังจุดเกิดเหตุ
พบงูเหลือมกำลังเลื้อยมุดเข้าท่อส่งน้ำแบบนี้
ท่อส่งน้ำ นี่คือท่อส่งน้ำ
ใช้มือเปล่าเนี่ยค่ะพี่เจ้าหน้าที่ค่อยดึงหางมันออกมา
สุดท้ายดึงออกมาสุดแขนแล้วค่ะคุณ
แล้วก็จับได้แบบนี้ จับได้แบบนี้แหละค่ะ
แต่ว่าจับง่ายอันนี้ไม่ได้วุ่นวายมาก
เพราะว่าเขากำลังมุดเข้าท่อน้ำหนี
วี่รางวัลนะแล้วก็มาพบคุณผู้ชมดูหน้าสิ

สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมชื่อเหลือมครับ
ผมส่วนสูงสามเมตรครับ
คือชาวบ้านที่พบงูเหลือมเนี่ยคือพี่บุญปั่นนะคะ
พี่บุญปั่นเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะรดน้ำอยู่ในสวนลำไยอยู่ดี
ก็หันไปโอ๊จ๊ะเอ๋ น้องเหลือมขนาดใหญ่ตัวเนี้ย
กำลังมุดเข้าท่อส่งน้ำเลยก็เลยทำให้น้ำเนี่ยไหลช้า
นึกออกไหมก็ลองใช้ไม้แห่ดูเพื่อจะไล่งูเหลือม
ปรากฏว่าโอ้โหเกือบโดนงูฉกอะคุณ
เขาเห็นท่าไม่ดีตั้งสติตั้งสติก่อนแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
พี่เจ้าหน้าที่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้มาจับงูเหลือม สามถึงสี่ ครั้งแล้ว
มากี่ทีกี่ทีนะเจอแต่ไซส์บิ๊กเบิ้มแบบนี้
คือสันนิษฐานว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นดงงูเหลือมค่ะ
คุณดูสิใหญ่กว่าขาคุณพี่เขาอีก
ลำตัวของพี่เหลือมตัวนี้นะคะ
หลังจากจับได้พี่เจ้าหน้าที่ก็ได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่อื่นต่อไปนะ
แล้วก็อยากจะเตือนชาวบ้านกันหน่อยนะคะว่า
ถ้าเกิดชาวบ้านที่อยู่พื้นที่แถวนี้ให้ระมัดระวังด้วย
ยิ่งช่วงใกล้หน้าแรงแบบนี้งูมันจะออกมาหาแหล่งน้ำคุณ
เวลาเข้าสวนก็ดูกันให้ดีแล้วกัน
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วเจออย่าเอาไม้ไปเขียอย่าไปไล่เอง
เพราะว่างูเป็นสัตว์มีพิษ
ยังไงถ้าเจอแล้วตั้งสติแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่นะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้รับการฝึกฝนในการที่จะช่วยจับงู
เพราะฉะนั้นแล้วตั้งสติเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับงู
จะได้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตัวเองก็จะได้ปลอดภัยด้วย
มันมีทั้งมีพิษแล้วก็ไม่มีพิษต้องระวังนะ
แต่ว่ามันก็เป็นสัตว์นะคุณมันคือสัตว์ร้ายอะ
ต่อให้ไม่มีพิษอะดิฉันก็จะไม่โยนคุณเข้าไปหรอก
หรือว่าถ้าไม่มีพิษจะให้โยนเข้าไปล่ะ

โยนใครเข้าไปไปเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยอันนี้ดีที่สุดใช่